ของภัยธรรมชาติคุณผู้ชมครับเมื่อคืนเชียงรายเชียง
ใหม่นอนกันไม่ได้เลยกลัว
แผ่นดินไหวแล้วมันสัญญาณมันมาชัด
มันสั่นให้เห็นเลยกลัวจะซ้ำรอยปีห้าเจ็ดครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหว
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนเลยนะเมื่อคืนเที่ยงคืนเจ็ดนาที
เกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสี่ ความลึก สาม กิโลเมตรเองนะ ถือว่าลึกน้อยมากนะ
จุดศูนย์กลางอยู่ที่เมียนมาครับห่างไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายประมาณแปดสิบเจ็ดกิโลเมตร
ซึ่งแผ่นดินไหวครั้งนี้แรงสั่นสะเทือนรับรู้นะครับได้ในหลายจังหวัดโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน
ที่เชียงรายน่าจะชัดที่สุดคุณผู้ชมชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้คุณผู้ชมดูนะ

แก้วน้ำบนโต๊ะ ไม่ใช่โคมไฟอะไรที่มันจะแกว่งง่ายๆ แต่ขอโทษ ค่ะ
แก้วน้ำสั่นเลยอะ แรงมากอุ้ย แรงมากว้า อุ้ยยังสั่น

ใช่ไหมว่าอยู่บ้านที่ราบหรือว่าอยู่บนอาคาร
ไม่ได้บอก แต่แค่แบบนี้ ถือว่าแรงมากนะ

ไปดูตึกสูงอยู่กันไม่ได้ละหอพักอะ

หอพักนี่สั่นสะเทือนเขย่ากันเลยทีเดียว
กลุ่มนักศึกษาราชพัฒน์เชียงรายแล้วก็นักศึกษาพยาบาล
วิ่งลงมาจากอาคารกลางดึกเลยคุณผู้ชมครับแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวดูนะ
ชุดนอนเพราะนอนกันอยู่ลงมากลัวทำถูกแล้วครับ
นี่แหละฮะประเทศไทยอย่าคิดว่าแผ่นดินไหวมันห่างไกลตัวเรา

สิ่งที่ชาวบ้านกังวลเพราะว่าหลังเกิดแผ่นดินไหว
แต่มันก็ทำให้ไม่วางใจเพราะว่าพื้นที่บางส่วนในจังหวัดเชียงราย
ฝนตกลงมาด้วยนะครับจะหลบหนีจะอบพยพจะไปตรงไหนยังไงก็ลำบาก
เชียงใหม่ไหมไปดูเชียงใหม่หน่อยเชียงใหม่นี่คอนโดมิเนียมแค่สี่ชั้น
มีข้อมูลจากประชาชนแจ้งเข้ามาที่กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่องรายงาน
หนักก็คือสั่นแบบรู้สึกได้
เตียงสั่นบ้านโยกของตกจากที่สูง
นะครับแล้วมันไม่ใช่แค่ภาคเหนือแล้วละมั้งคุณผู้ชม
อีสานตอนบนอย่างอุดรโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรอำเภอเมือง

เตียงสั่นโต๊ะสั่น
ถุงน้ำเกลือเนี่ยแกว่งไปแกว่งมา
พยาบาลกับคนไข้หลายคนรู้สึกสั่นสะเทือนได้แล้วก็
บางคนเวลาแผ่นดินไหวแล้วจะรู้สึกวิงเวียนเพราะมันเขย่า
ใช่ บ้านหมุนเนี่ยนะคะ วิงเวียนนี่แหละครับ แต่ตอนนั้นที่อุดรยังไม่ยังไม่รู้
ว่ามีแผ่นดินไหวจากเมียนมากระทบภาคเหนือ
คาดว่าหางมัน
ไปถึงอุดรธานีแผ่นดินไหวเมื่อคืนนี้ครับ
ค่ะนี่เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้น
จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะแผ่นดินไหวแต่ว่าชาวเชียงรายเชียงใหม่